เมื่อกี้แวะเข้าไปดูในยูทูปไลฟ์ มีคนบอกพี่เบิร์ตเสี่ยม ค่ะ
เสี่ยมอะไรอะไม่เสี่ยมนักการเมืองพูดเองทั้งนั้นน่ะ
เขาพูดเองเลยว่ากลืนเลือดตะบัดสัตว์เพื่อชาติ กันก็ มันจำเป็นต้องทำ

คือจะทำอะไรก็ตามนะที่มันไม่เป็นเหมือนเดิมที่เคยพูดไว้เนี่ย
จะต้องมีคำว่าเพื่อชาติมาที่หลัง

เปลี่ยนแปลงเพื่อเพื่อชาติ

ไม่ได้ทำตามที่สัญญาไว้เพื่อเพื่อชาติ
มันจะถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรสามารถทำได้
ครับคือถ้าฟังดู ถ้าฟังดูก็เป็นสถานการณ์ไม่ปกติไง ผมไม่ได้เสี้ยม
เลยต้องมีรัฐบาลพิเศษของพรรคเพื่อไทย
แล้วคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก

แต่ทุกคนก็มีส่วนต้องกลืนเลือดกันทั้งนั้น
คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์กับรายการดังรายการหนึ่งครับบอกว่า

มันคือการสลายคั่ว ร่วมกับทุกคนทุกพรรค
แต่ยกเว้นก้าวไกลไปนะ สลายขั้วรวมกันได้ทุกคนทุกพรรคเลย
เพื่อคลี่คลายวิกฤตอ๋อนี่เป็นการเมืองมิติใหม่นะที่คุณภูมิธรรมบอกเนี่ย
คือฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันไปทุกเรื่อง
ส่วนความจำเป็นที่ต้องมีพักพลังประชารัฐคุณภูมิธรรมย้ำว่า
ไม่ได้คุยเรื่องจัดตั้งรัฐบาลแต่พร้อมขอบคุณทุกคน
ยอมรับว่าการตั้งรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยมีความยาก
ทุกคนไม่มีใครไม่กลืนเลือดอย่างที่บอก
เราทำด้วยต้นทุนที่สูงพอสมควรไม่มีทางเลือกนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เพื่อไทยเขาบอกไม่มีทางเลือกนะ คือมันที่เบิร์ตบอกก่อนหน้านี้ไงว่ามันเป็นทุกขลาภของเขา
มันเป็นทุกขลาบที่ว่าก้าวไกลจัดไม่ได้คือเพื่อไทยก็ต้องจัดอะเพราะมันเป็นมันเป็นเลื่อนลำดับทางการเมือง
ก็ต้องจัดแต่จัดจัดยังไงก็ก็คนด่าไม่จัดก็ด่าจัดก็ด่า
คุณภูมิธรรมยังบอกว่าถ้าใครมีทางเลือกอื่น ที่จะเสนอแนะเนี่ยก็เสนอมาได้
ส่วนกรณีที่มีคนสะท้อนความรู้สึกกลับไปว่าโอ้โหนี่เพื่อไทยตระบัดสัตว์นะ
คุณภูมิธรรมยอมรับว่าอย่างไรลองฟังดูครับ
ถ้าเป็นไปได้อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ถ้าไม่เป็นไปอย่างเงี้ย
มันมีทางเลือกอีกหลายทางซึ่งเป็นทางเลือกที่พรรคเพื่อไทยต้องจ่ายต้นทุนมาก
วันนี้พรรคเพื่อไทยตัดสินใจนะครับทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยทำโดยรับผิดชอบ
ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจประเทศมีปัญหาเยอะพอสมควร
รัฐธรรมนูญคือต้นเหตุของปัญหาไม่สามารถแก้อะไรได้
เพราะฉะนั้นคิดว่าการเสียสละหรือการทำหน้าที่ของเราดีกว่า
อย่าเรียกว่าเสียสละการนำทำหน้าที่ของเราครั้งนี้
แม้จะต้องจ่ายต้นทุนสูงก็ถ้าได้ผลอย่างที่เราหวัง

ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจประเทศมีปัญหาเยอะพอสมควร
รัฐธรรมนูลคือต้นเหตุของปัญหา
คุณผู้ชมฮะก็ผมก็ฟังนักวิเคราะห์ทางการเมือง
เขาก็บอกว่าในการที่พักเพื่อไทยเชิญพักนู้นมาเชิญพักนี้มา
ขอเสียงจากพักนั้นมา อ้าวแล้วเก้าปีที่มีปัญหา
ก็ไม่ใช่กลุ่มคนกลุ่มนี้หรือ อืม
ที่เป็นต้นเหตุปัญหาที่เขาตั้งคำถามกันนะคุณผู้ชมลองคิดดู
จนถึงการจัดตั้งคอรมอใหม่จะเสร็จสิ้นก่อนเดือนตุลาคมนี้
ส่วนพักใดจะมาร่วมเข้าร่วมบ้างเนี่ย
คุณภูมิธรรมก็ขอแสดงความขอบคุณ

เพื่อมาเข้าร่วมพักเนี่ยแต่ให้เน้นเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง
แหมเหมือนที่พี่เบิร์ตบอกอะไรนะ ทำเพื่อชาติ ทุกอย่างทำเพื่อชาติหมดโอเค เพื่อชาติ เพื่อ ชาติอ่า ทุกคนทุกฝ่ายพูดยังไงเราก็มาพูดอย่างนั้นคุณผู้ชม เพื่อไทย พูดยังไงเราก็เสนออย่างนั้น ก้าวไกลพูดยังไงเราก็เสนออย่างนั้น นะครับฝ่ายรัฐบาลเดิมพูดยังไงแล้วก็มานำเสนออย่างนั้นแหละครับคุณผู้ชมเลยตัดสินใจกันเอาเองคุณภูมิธรรมยังไปโอ้โห อา ครับ อืม ค่ะ ค่ะ
เปิดใจ เปิดใจกันอย่างต่อเนื่อง เปิดใจกันในรายการเปิด ครับ ใช่
สิบแปดเสียงตอนนี้ยังไม่ได้เกินสองร้อยห้าสิบเลย
ถ่อมตัวเหลือเกินคุณภูมิธรรม
คุณภูมิธรรมบอกว่าคะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยขณะนี้

หากจะเติมให้เกินสองร้อยห้าสิบเสียง
ต้องคิดวิธีใหม่ในการจัดตั้งรัฐบาล
ขณะนี้ได้หาเสียงจากพักต่างได้เพิ่มอีกสิบแปดเสียง

ซึ่งหากรวมกันขณะนี้นะจะได้เป็น สองร้อยห้าสิบหก เสียง
ยืนยันว่าสิบแปดเสียงที่มาไม่ใช่งูเห่าแล้วมายังไง
ไม่ใช่งูเห่าเพราะว่าขณะนี้เนี่ย
ทุกพักติดต่อเพื่อไทยมาแล้วหมายถึงได้คุยกันแล้ว
ไม่ใช่งูเห่าที่แบบว่าเออยังไม่รู้ที่มาที่ไป แต่คุณผู้ชมฟังท่อนนี้ฟังท่อนนี้ แต่คุณภูมิธรรมยอมรับว่าหากตั้งรัฐบาลด้วยสองร้อยห้าสิบหกเสียงก็เป็นรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพ ใช่จริงยอมรับ อ๋อ ค่ะ
ขณะนี้มีทางออกอยู่ไม่มากมีทางเลือกแค่ สามถึงสี่ ทางเท่านั้น
ถ้าหากเป็นทางเลือกสุดท้ายและเป็นต้นทุนราคาแพง
ก็ต้องยอมรับ
ฟังท่อนนี้ดีนะฟังท่อนนี้ แล้วคิดแล้วตีความกันนะคุณผู้ชมนะ ค่ะ
อยากให้การเมืองไปเรื่อยต้องคิดตาม
ส่วนเมื่อเลือกเดินหน้าแล้วพักเพื่อไทยจะศูนย์พันหรือเปล่านักข่าวถาม
คุณภูมิธรรมบอกว่ามันมีอะไรยืนยันแล้วนักข่าว

เชื่อว่าการโหวตนายกเร็วที่สุดน่าจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้
และเศรษฐาทวีสินจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ออกเนี่ยมันมีแค่สามสี่ทางที่จะเห็น

จะไปเอาทางไหนดี จะบวกประชาธิปัตย์ไหม
จะไปบวกพลังประชารัฐไหมสี่สิบเสียง
ใช่ครับ จะไปบทชาติรวมไทยสร้างชาติไหมสามสิบห้าเสียงมันมีอยู่แค่นี้แหละครับก็พรรคเพื่อไทย
ชนเสื้อแดงเลือกตั้งใหม่สมมุติครบสี่ปีข้างหน้า

ที่คิดอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ผลเป็นยังไง
เกิดขึ้นเพื่อไทยก็ต้องรับนะครับ
จะบอกว่าจะศูนย์พันไม่มีอะไรที่ยืนยันได้นะครับ
ผมก็ถามว่าคนที่บอกศูนย์พันเนี่ย
กล้ายืนยันเลยว่าเพื่อไทยจะสูญพันธุ์
หรือว่าเพื่อไทยจะมีเหลือน้อยลง

ปีข้างหน้านี้ใครกล้ายืนยันว่าเป็นไง
ส่วนเรื่องของการจัดสรรโคต้ารัฐมนตรี
คุณภูมิธรรมบอกว่าต้องพยายามคิดใหม่
เอาวาระประชาชน วาระประเทศเป็นตัวตั้ง ค่ะ
และต้องยอมรับความจริงทางการเมือง

จะดูว่าทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าคิดแบบอุดมคติล้วนก็ตั้งไม่ได้
เข้าใจไหมคือคุณภูมิธรรมบอกว่าตั้งรัฐบาลรอบนี้โลกสวยไม่ได้

ผมพยายามทอนให้มันเป็นคำพูดทั่วไปนะ
ถ้าเป็นเหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง
ตั้งได้หมดแหละคัดเลือกคนของเรา
เมื่อมีรัฐบาลร่วมมีข้อจำกัดของแต่ละพัก

ไม่อยากให้โคต้าเป็นเรื่องหลักแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้
แล้วยังไงต่อนะครับคุณภูมิธรรมบอกสมมุตินะสมมุตินะ สมมุติวันนี้ตั้งรัฐบาล
ให้มีเสถียรภาพสามร้อยหรือสามร้อยสิบเสียงนะครับมีกี่พรรคอะมีกี่พรรค
แต่ละพักมีคนเท่าไหร่อะมีคนเท่าไหร่เอาสามร้อย สามร้อยสิบ สิบเสียงเอาเอาเอาเก้านะ
เฉลี่ยเก้า เก้าต่อรัฐมนตรีหนึ่งคนหมายถึงเอาเก้าหาร
พักอื่นก็เป็นแบบนี้วิธีทำก็ทำแบบนี้มาตลอด
แต่มีเงื่อนไขว่าเราขอได้หรือไม่นะนะครับ
คือต้องต่อลองกันแล้วก็เคารพพักที่เข้ามาร่วม
ต่อรองได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็อยู่ที่นะครับการพูดคุยกัน
อยู่ที่การพูดคุยกันนะครับ พักเพื่อไทยนะส่วนพรรคเพื่อไทยนะครับ
จะคุมเศรษฐกิจทั้งหมดหรือไม่นั้นนะครับ
เพื่อไทยมี๑๔๑เสียงก็จะได้รัฐมนตรีสิบคน

เพื่อไทยเป็นแก่นำมีหน้าที่ประสานงานให้เกิดการต่อลองนี้ขึ้น
ต้องคิดใหม่แล้วที่สังคมกลัวกันอะ
บอกว่ารัฐมนตรีน่ะมัน

คุณภูมิธรรมบอกว่าใครเคยอยู่กระทรวงไหนทำได้ไหมทำได้ไหมคืออะไร
ก็ไม่เอากระทรวงเดิมได้ไหมอย่างภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยเคยอยู่สาธารณสุขใช่ไหมเคยอยู่คมนาคมด้วยไหม
ไม่เอากระทรวงเดิมได้ไหมเพื่อให้ประชาชนเห็นว่าคุณโปร่งใส
คุณไม่ไปสารต่องานคุณอะไรคุณนะครับประชาชนจะได้ไม่มองถึงเรื่องผลประโยชน์นะครับ
คุณผู้ชมครับ คาดการณ์ผมขอ กราฟิกรัฐบาลสามร้อยสิบเจ็ดเสียงหน่อย
เฮ้ยเบิร์ตอะไรสามร้อยสิบเจ็ดเสียงคุณผู้ชมครับเขามองกันไปถึงขั้นนั้นแล้ว
เขามองกันไปถึงขั้นนั้นแล้วดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
เสียงในที่นี้ก็คือจะมีสองพรรคก็คือพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติมาร่วมด้วย
แต่ไม่มีประชาธิปัตย์แต่ไม่มีประชาธิปัตย์เงื่อนไขเป็นยังไง
คือเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้เขามองว่าไหนก็โดนด่า ไหนๆก็โดนด่านะครับ ค่ะ อ๋อ
ไม่มีประชาธิปัตย์ไม่มีประชาธิปัตย์เนี่ยตอบคำถามคนง่ายกว่า
ง่ายกว่าการไปเอาสองลุงมาไปเอาสองลุงมาเนี่ยคุณผู้ชมได้สามร้อยสิบเจ็ดเสียง
มันมากกว่าตอนอยู่กันแปดพรรคเดิมแล้วได้สามร้อยสิบสองเสียง
ไหนก็ด่าแล้ว ก็เอาสามร้อยสิบเจ็ดมันเลยไหมครับ
อันนี้เป็นการคาดการณ์ว่าเพื่อไทยเขาคิดแบบนี้ ค่ะ
นี่แหละครับ นี่แหละคือภาพนะครับที่ให้คุณผู้ชมเห็น
ว่าตอนนี้เนี่ยเสถียรภาพของรัฐบาลมองไปยังไง
ตอนคุณภูมิธรรมพูดเองว่าโอ้เพิ่งได้เกินครึ่งมานิดหน่อย
แต่ว่าการคาดการณ์เนี่ยมันไปไกลแล้ว
ถึงสามร้อยสิบเจ็ดเสียงถึงการมีคอรมอกันแล้วหน้าคอรมอมาแปะแล้วนะว่าใคร
ตอนนี้ เอางี้พอพี่เบิร์ตไล่มาให้เห็นแบบนี้แล้วอะลองฟังในมุมนักวิชาการ
มุมอาจารย์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์ว่าเขามองในเรื่องนี้ว่ายังไง

เนี่ยนะคะบอกว่าสิ่งที่คุณภูมิธรรมพูดมันชัดเจนแล้ว
ว่าใครไม่โหวตนายกก็อยู่นอกสมการจัดตั้งรัฐบาล
และที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งเลยนะคือก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้าน
ทีนี้อาจารย์มองว่าการจัดตั้งรัฐบาลคิดว่ามีลุงแน่นอนแหละ
ถ้าเกิดไม่มีลุงมันโหวตนายกไม่ได้คุณผู้ชมอย่าลืมนะ
มันจะต้องไปสองสเต็ปสเต็ปแรกต้องรวมเกินสองร้อยห้าสิบก่อน
อันนี้คือจัดตั้งรัฐบาลสำหรับสอสอ
แล้วถ้าเกิดว่ารวมทั้งหมดทั้งสสและสวไอ้เรื่องโหวตเลือกนายกเนี่ย
มันจะต้องเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ทีนี้มันต้องไปทีละ step ให้ได้ สองร้อยห้าสิบ แล้วไป step สามร้อยเจ็ดสิบห้างดปฏิบัติ หน้าที่ จำนวนสมาชิกกึ่งหนึ่ง
ของที่ประชุม ทั้ง สอง การจัดตั้งรัฐบาลอาจารย์มองว่ายังไง ก็มีลุง แน่นอน
ถ้าไม่มีลุงมันโหวตนายกไม่ได้
และแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเนี่ย
อาจารย์ไม่ได้มองว่าเป็นคุณเศรษฐานะ
อาจารย์มองว่าเป็นใครลองฟังดูค่ะ

เพราะว่าถ้าไม่มีสองลุงยังไงก็โหวตสวไม่ได้
เพราะว่าตัวเลขพื้นฐานก็สองร้อยกว่าใช่ไหมครับ

แปด สองร้อยห้าสิบหกอ่าเพราะนั้นมันก็ต้องหาเสียงสวมาเติมอะถึงจะได้สามร้อย สองร้อยห้าสิบหก
คือสองห้าหกถ้าเขามีพลังประชารัฐโหวตให้อีกสี่สิบ ฮะฮะคือ

เพราะฉะนั้นมีลุงแน่นอนเขาเรียกการเมืองแบบคุมเชิง นะครับ
ผู้คั่วอำนาจรัฐเล้นลึกนะครับก็ไม่ได้ถอยไปทั้งหมด
พรรคเพื่อไทย ก็ไม่ได้ได้ไปทั้งหมด
บังเอิญว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเป็นจุดศูนย์ดุลดีที่สุดในการคุมเชิงระหว่างกันนะครับ
พูดชื่อมาแคนดิเดตในมุมของอาจารย์ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยน่าจะดีที่สุด
ดีที่สุดในการคุมเชิงระหว่างกัน
คุมเชิงคือวันนี้เดินทางไปหาคุณพ่อใช่ไหมวันนี้คุณอุ้งอิง อ่าใช่
ในการคุมเชิงระหว่างกันมันเออมันคืออะไร
ทีนี้อีกคนนึงบ้างค่ะอาจารย์วันวิชิตบุญโปร่ง
อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรังสิตอาจารย์บอกว่า
ยังไงก็คิดว่ามีลุงแน่นอนแต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร
เพราะว่าเกมการเมืองตอนนี้มันเหมือน เล่นบอลเหมือนเตะบอลเพื่อเช็คความปลอดภัยครับ
กรรมการเป่าได้ยิงจุดโทษคนก็โหกันทั้งสนาม
แต่ถ้าเกิดว่ายิงเข้าทุกอย่างมันจบอาจารย์วันวิชิตมองว่า
ในเกมฟุตบอลเนี่ยพรรคเพื่อไทยได้ลูกจุดโทษ คนโห่ทั้งสนาม
ด่าทอนแต่ว่าเมื่อพรรคเพื่อไทยยิงจุดโทษเข้าประตูทุกอย่างจบ
เดินออกจากสนามในฐานะผู้ชนะ ต่อให้คนดูจะไม่พอใจ มันมันยิงแล้วมันเข้าแล้ว
สังเกตสิครับว่ากรณีพวกตลาดหุ้นขึ้นเนี่ย

ก้าวหน้าในการที่จัดเดินหน้าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ก็เชื่อว่าถ้าเป็นคุณเศรษฐาเนี่ย

คุณธนพรมองว่าน่าจะเป็นคุณอุ้งอิ๊ง
ส่วนอาจารย์วันวิชิตมองว่าน่าจะเป็นคุณเศรษฐา

อาจารย์ธนพรมองเรื่องทางการเมือง
แต่ว่าอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์วันพิชิตบอกว่า
เป็นเรื่องท่านมองเรื่องของภาพเศรษฐกิจที่ต้องเดินหน้า

นี่แหละฮะโอ้เปรียบเทียบเป็นฟุตบอลเลยนะ

เป็นฟุตบอลเลย เปรียบเทียบเรื่องฟุตบอลเนี่ยคุณผู้ชมช่วงนี้ก็
คนที่เป็นแฟนฟุตบอลและเป็นคอการเมือง

เมื่อวานไทยลีกเปิดพี่ก็นั่งดูอยู่บ้าน
เศรษฐาก็ไปดูนัดเปิดฤดูกาลเหมือนกัน คุณเศรษฐาเขาเชียร์ทีมอะไรพี่เบิร์ดรู้ไหม ครับ

คุณเศรษฐาเชียร์เมืองทองหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าใครรู้นะถ้าใครรู้ส่งข้อความมาบอกหน่อย
เชียร์เมืองทองหรือเชียร์บีจีแต่ผมว่าเชียร์เมืองทองมั้งคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย
แต่เมื่อวานคุณเศรษฐาไปดูเกมระหว่างโปรลิสเทโรกับบีจีปฐุมยูไนเต็ดนะ
แต่คนที่เป็นนักข่าวก็ไม่ได้ถามเรื่องบอลเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ถามเรื่องการเมืองฮะ ครับ
คุณเศรษฐาทวีสินครับแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
ก็ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของระบอบประชาธิปไตยที่จะถูกร้องเรียน
อันนี้พูดถึงหลังจากที่คุณชูวิทย์เนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าคุณเศรษฐามีส่วนกับนิติกรรมนิติกรรมอำพราง
ในระหว่างที่เป็นผู้บริหารของบริษัทแสนสิริ คุณเศรษฐาก็มองว่าแน่นอนล่ะเป็นนักการเมืองก็ต้องถูกตรวจสอบคุณสมบัติ
ก็ต้องยอมรับกันไปแล้วก็มีการร้องเรียนให้กรรมาธิการสวเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติ การจะมาเป็นแคนดิเดตนายกด้วย ครับ
แต่คุณเศรษฐายืนยันนะว่าตลอดการเป็นผู้บริหารของแสนสิริเนี่ย เขาทำถูกต้องตามกฎหมาย
และการที่ให้ทนายความไปฟ้องร้องกับคุณชูวิทย์ก็เป็นการใช้สิทธิตามกฎหมาย

สิงหาคมเป็นวันเดียวกับที่สารรัฐธรรมนูล

คุณชูวิทย์จะแฉว่านั่นแหละเปิดข้อมูลเพิ่ม

ซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่าเดี๋ยวต้องขอดูข้อมูลก่อนนะ

และคุณเศรษฐายืนยันว่าสิบวันที่ผ่านมา

นักข่าวพยายามถามหาพยายามถามเรื่องประเด็นทางการเมือง

คุณเศรษฐาบอกผมก็ทำงานอย่างเปิดเผยกับคณะทำงานพักเพื่อไทย
แล้วเสียงสนับสนุนให้เป็นนายกทั้งสสและสว

โดยเฉพาะเสียงสวได้มีการพูดคุยกับคณะเจรจาแล้ว

ต้องหารือกับพักร่วมในเรื่องการจัดสรรตำแหน่ง
แล้วเสียงสนับสนุนจากพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
คุณเศรษฐามองว่าอย่าเพิ่งคิดไปไกล

แต่ถ้าจะมาโหวตให้เนี่ยก็ขอบคุณแล้วกัน
แล้วค่อยไปพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ฟังคุณเศรษฐาหน่อยฮะ ถ้าผมได้รับการ
เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักที่เราจะต้องมา ร่วมด้วยช่วยกัน
ตรงนี้เราผมผมเองก็ก็พูดได้แค่นี้นะครับ
เนี่ยมาช่วยร่วมโหวตให้ให้ผ่านนะครับ
ตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาว่ากันว่า ว่าจะทำยังไงต่อไปดีกว่า

คุณเศรษฐายังบอกด้วยว่าได้คุยกับคุณอนุทินนะ
ได้เจอกันสองสามครั้งก็คุยกันด้วยดี
แล้วก็หวังว่าจะได้ทำงานร่วมกันในฐานะพักร่วม
วิถีการเมืองที่สร้างสรรค์

มีแล้วมีประเด็นที่เกี่ยวกับฟุตบอลแล้วพี่เบิร์

คือนักข่าวก็ถามว่าคุณเศรษฐาถ้าคุณได้เป็นนายก
จะมีแนวทางพัฒนาวงการฟุตบอลอย่างไรบ้าง
โอ้อันนี้อยากรู้อยากรู้ในฐานะแฟนบอล
คุณเศรษฐาตอบสั้นว่ารอให้ถึงวันนั้นก่อน

จากนั้นครับคุณเศรษฐาก็ไปเชียร์ฟุตบอลนะแล้วก็เดินไปให้กำลังใจเจชนาทิพย์ด้วย

โอ้โหก็ซี้กันใช่ไหม
เหมือนจะเคยชวนคุณเจชนะทิพย์เนี่ยไปไปอีเวนต์ของแสนสิริด้วย